คนมีคู่ผ่านไปมาดูคนโสดอย่างสาวใบเฟิร์นพิมชนกกันบ้างดีกว่า
ใครบอกว่าโสดแล้วชิลโสดแล้วสบายโสดแล้วโคตรเหนื่อยเอาจริงสาวใบเฟิร์นเนี่ยโคตรเหนื่อยเลยคุณผู้ชมขาเป็นเพราะอะไรรู้ไหมเหนื่อยเพราะว่าเดี๋ยวก็เป็นข่าวคนนู้นทีเป็นข่าวคนนี้ทีความโสดไงไม่มีตัวจริงไงเออเป็นข่าวกับใครก็ได้นะคะหนึ่งในพระเอกที่ตกเป็นข่าวกับสาวใบเฟิร์นนั่นก็คือภาพขึ้นมาได้เลยนะคะพระเอกสายวาย
ฮอตนะจ๊ะวินเมธวินนั่นเอง

แม้ว่าก่อนหน้านี้สาวใบเฟิร์นเขาจะออกมาเคลียร์แล้วว่า
ข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงนะ

คุณผู้ชมก็เลยโดนจับตามองอีกครั้ง

งานนี้สาวใบเฟิร์นก็ยืนยันอีกครั้งค่ะ

เวลาเจอกันทักทายได้ตามปกติเลยค่ะ

โสดไม่พอเนื้อหอมอีกต่างหากเดี๋ยวก็จับคู่กับคนนั้นทีคนนี้ทีนะคะ
ส่วนเรื่องหนุ่มนี่นะคะเราก็ถามเอาจริงใบเฟิร์น
เข้าใจแหละว่าโดนจับคู่บ่อยแล้วสเปคจริงในใจของหนูเนี่ยมันยังไง

ใบเฟิร์นบอกว่าถ้าเลือกได้ขอเลือกเป็นนุ่มรุ่นพี่
วงเล็บนอกวงการนะจ๊ะ
จะได้คบกันได้ระยะยาวไปฟังคนสวยแบบโสดเวอร์หน่อยค่ะ
ไม่ได้คุยเรื่องข่าวเลยค่ะก็หัวเราะกิ๊กคักถ่ายรูปกับผู้บริหารปกติ
ต่างคนต่างไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อะไรด้วยแหละค่ะ
หนูว่าหนูก็เข้าใจน้องก็เข้าใจก็เลยจะคุยเรื่องอื่นมากกว่า
เข้าใจนะมันเป็นข่าวแล้วไม่ได้ซีเรียสด้วย
ไม่ได้ซีเรียสเลยถ้าเป็นไปได้อยากได้แบบ

เพราะว่าเขาเป็นดูแบบตลกเฮฮาอยู่ด้วยแฮปปี้
แบบกล้าช่วยมาจีบหน่อยสิเขานอกวงการ

คราวหนุ่มวินมาตอบประเด็นข่าวลือนี้บ้างนะคะ

ซึ่งก็ตอบตรงกันค่ะว่าข่าวลือนี้ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
คือก่อนหน้านี้เขามีโอกาสได้เจอกันตามงานบ่อยอยู่แล้ว
แล้วก็เอ่ยปากชมว่าอุ๊ยพี่เฟิร์นเป็นพี่นะ
พี่เฟิร์นเนี่ยสวยนะเป็นผู้หญิงที่น่ารัก

ก็ไม่ได้ว่าเออพอมาเจอกันตามงานแล้วจะรู้สึกเกรงทำตัวไม่ถูก
ก็ทำตัวตามสบายปกติเหมือนเดิมค่ะ

ก็ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรครับ

ก็คือจริงเราก็เราแค่งงกับข่าวเฉย

น่ารักผมผมเคยเจอพี่เขาอยู่แล้วครับเคยเจอมาก่อนแล้วครับ
เขาก็สวยน่ารักนะครับทั้งในจอและนอกจอครับ

รักน้องมากจริงนะคะก็รอติดตามผลงานน้องต่อไปแล้วกันนะ
คนมันโกอินเตอร์นะนี่ไปกับหนุ่มไบร์ทด้วยนะจ๊ะ

คุณผู้ชมแฟนคลับรักแฟนคลับหลงของจริงนะคุณผู้ชมนะ
เมื่อกี้เราพูดถึงใบเฟิร์นเป็นสาวโสดสุดฮอตอีกหนึ่งสาว